ผู้ชายคนนี้เซ็งเลยครับคุณผู้ชมจอดรถอยู่หน้าบ้าน ไม่รู้ใครเอาสีสเปรย์มาพ่นรถครับนะครับรถเสียหายเลยตอนแรกไม่รู้ว่าใครใช่ไหมแต่ไปดูกล้องวงจรปิดรู้แล้วว่าใคร ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะครับหลังจากรับแจ้งจากชาวบ้านอยู่แถวถนนบ้านปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับบอกว่ารถของชาวบ้านจอดอยู่ริมถนนนะครับถูกคนเอาสีสเปรย์มาพ่นทั่วเลยได้รับ
จากการกีดกีดขวางทางกันหรือเปล่าจอดขวางกันหรือเปล่าหรือคนไม่พอใจหรือเปล่านะครับ
คือเขาบอกจอดมาเป็นปีไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยอะ
ครับเรียงจอดเรียงอย่างนี้เลยครับ แล้วแล้วรู้ตัวผู้กระทำไหมครับ อืม ผมไม่ทราบอะ คิดว่าอ่าการจอดรถเนี่ยกีดขวางเส้นทางเขาไหมครับ ไม่นะครับพี่เพราะว่าจอดมาก็นานแล้วนะพี่ จอดมา ก็ ปีกว่าแล้วนะพี่ ใช่ ไม่มีปัญหานะพี่ ครับ เป็นปีเนาะ ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร ก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดสิครับเอาแล้วมาแล้วเนี่ยครับพ่นนี่
เดินพ่นมาเรื่อย เลยนี่ ชัด เลยครับตีห้าสิบ สี่นาทีคุณผู้ชมคุณวราพรกล้องจับภาพผู้ชายคนนี้ไม่สวมเสื้อ สวมแต่กางเกงขาสั้นคล้ายคนเร่ร่อน ไปได้ กระป๋องสีมาจากไหนไม่รู้ นะครับ เปิด อา ชัดเลยนะ คะ อืม อืมค่ะโอ้โฮค่ะ โอ้โฮ นี่ค่ะ แล้วพ่นของเขา โอ้โฮ แถวนั้นทุก คันเลยนะ อืม ค่ะ โอ้แสบจริงๆเดิน เรียงไปเลย โอ้โห เนี่ยครับ พ่นใส่รถตู้สีขาวแล้ว ก็บะสี ขาวนะครับแล้วก็พ่นตามถังขยะคือพ่นดะไปนะครับ
ก็ แม่ แม้จะมีหลักฐานเนี่ย นะครับแจ้งตำรวจแล้วแต่ดูขออภัยดูสภาพแล้วเนี่ย โอ้โ ฮ อืม
ไม่รู้ว่าตามตัวมาได้จะเอาผิดเขาได้หรือเปล่านะฮะ